กลับมาต่อในช่วงแม่บ้านติดเรทนะคะ
เมื่อกี้เรารีวิวลิปสติกรูปหัวใจไปแล้วนะคะ
แต่ตอนนี้มุ้งมิ้งไม่แพ้กันคุณน้อง
เพราะว่าลิปสติกแท่งนี้นะ เปลี่ยนเคสได้
มาถึงแบรนด์นี้นะคะคุณผู้ชมไม่รู้จักไม่ได้แล้วนะคะ

แล้วราคาราคาคุณพี่ราคานี้แล้วก็ราคาเคสเท่าไหร่ อ๋อ
ก็คือซื้อแยกกันนะ ตัวลิปสติกเนี่ยประมาณ สองร้อยกว่าบาท
ตัวเคสเนี่ย เก้าสิบห้า บาท ต่อ หนึ่งเคส แล้วก็เปลี่ยนอืมแต่พูดถึง
ซื้อกันแล้วเรามาเปลี่ยน กันก็ได้นะ เออวันมาทำงานแล้วเราก็แลกกันใช้ อ๋อแล้วเปลี่ยนยากหรือเปล่า สลับกันก็ได้เนาะ วันนี้แบบใช่เหมือนเรามีลิปใหม่ตลอดเวลา เปลี่ยนไม่ยากแต่ว่าการเปลี่ยนเนี่ยนะเดี๋ยวให้ป้าพิมพ์บอกเลยว่ามันไม่ยากมันง่าย
มากๆ แค่กดคลิกปุ๊บเปลี่ยนเลย อะแต่ขอแรงป้าพิมพ์เพราะว่าพี่กาวเมื่อย ขอให้ป้าพิมพ์เป็นคนทำ จัดเลยค่ะป้าพิมพ์ หลังจากลองตัวแรกกันไปแล้วนะคะ เรามาเปลี่ยนอารมณ์กันบ้างนะคะ เพราะว่าในวันวาเลนไทน์เนี่ยไม่ใช่เฉ
ต้องบอกว่าตัวนี้ไม่ธรรมดาค่ะ
เพราะว่าสามารถที่จะเปลี่ยนปลอกนะคะ
เปลี่ยนลายนะคะตามอารมณ์ของคุณในแต่ละวันได้เลย
ตัวนี้เลยนะคะ อย่างที่พิมบอกไปแล้วนะคะ
นี่คือตัวลิปสติกของเขานะ
เป็นตัวแท่งดูธรรมดามากเลย
แต่ว่าที่พิเศษนะคะก็คือตัวปล่องเขาค่ะ
ที่มีมาให้เลือกหลายแบบหลายลายมากนะคะ
โดยที่ในวันนี้เนี่ยพิมพ์เอามาให้คุณดูทั้งหมด สอง ลายนะคะ
ทีนี้นะคะก็มาถึงนาทีที่หลาย ๆ ท่านรอคอยนะคะ
คืออยากจะทราบว่ามันใส่เข้าไปยังไงถูกไหม

แล้วก็สามารถที่จะถอดเปลี่ยนเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ

อย่างแรกนะคะ หยิบเจ้าตัวแท่งลิปสติกขึ้นมาก่อนนะคะ
โดยที่สีที่พิมเลือกมาในวันนี้เนี่ยนะคะ
วิธีการใช้เนี่ยคือเราถอดทั้งฝาด้านบน

ทีนี้ด้านล่างที่เราแกะฐานเขาออกไปแล้วเนี่ยนะคะ

แบบนี้แล้วก็คลิก เท่านี้เองนะคะ
ก็เท่ากับว่า ลิปสติกแท่งนี้ได้แต่งตัวแล้ว
ได้ใส่เคสแล้วนะคะสำหรับอันนี้ค่ะ
ถึงเวลาที่เราจะมาสวอชสีนะคะ
ทดสอบสีกันซิว่าทาออกมาแล้วเนี่ยได้สีอย่างไรบ้างนะคะ
ก่อนอื่นนะคะ พิมจะต้องเช็ดลิปสติกสีเดิมออกซะก่อนนะคะ

เรามาทดสอบสีนี้กันค่ะว่าจะออกมาเปรี้ยวหรือเปล่านะคะ
หลังจากที่ทาแล้วนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นลิปสติกที่ให้ความชุ่มชื่นดีทีเดียวนะคะ
แล้วก็เนื้อลิปสติกระหว่างที่ทาเนี่ยรู้สึกได้เลยค่ะว่ามันไม่ได้เป็นแค่
เหมือนกับเนื้อครีมครีมอะค่ะแต่ให้ความยืดหยุ่นนะคะ
ไปกับผิวระหว่างที่เวลาที่เราลากตัวลิปสติกไปกับริมฝีปากนะคะ
คือเรียกว่าไม่ใช่ลิปสติกแบบเนื้อเชียร์แน่นอนนะคะ
ตัวนี้เนี่ยให้สีกันแบบเต็มๆไปเลย แล้วระหว่างที่ทาเนี่ยนะคะ
ได้กลิ่น ของตัวลิปสติกด้วยนะคะ ออกแนวเกรปฟรุตนิดๆ แต่ว่าไม่ได้เปรี้ยวมากนักนะคะ
สำหรับการทดสอบนะคะ ความคงทนของลิปสติกตัวนี้นะคะ
ก็จะทดสอบด้วยการจุ๊บนะคะ ลงบนกระดาษขาวแบบนี้นะคะ ทั้งหมด สาม ครั้ง
ดูซิว่าหลังจากผ่านการจุ๊บการหอมไปแล้ว สาม ครั้งเนี่ยลิปสติกตัวนี้จะยังคงให้สีดีอยู่บนริมฝีปากหรือเปล่า
แล้วก็หลุดติดแก้มคนที่เราไปจุ๊บเยอะหรือเปล่าค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะผลลัพธ์ที่คุณเห็นตรงนี้การจุ๊บครั้งแรกเนี่ยนะคะ
ชัดเจนว่าสีหลุดออกไปค่อนข้างเยอะนะคะ แต่ที่หลุดออกไปค่อนข้างเยอะเนี่ย
พิมก็ไม่รู้สึกกังวลใจแต่อย่างใดนะคะ เพราะว่าสีที่ยังเหลืออยู่บนริมฝีปากเนี่ย
ถือว่าเยอะแล้วก็แน่นทีเดียวนะคะ แปลว่าเรียกว่าทนพร้อมสำหรับวาเลนไทน์นี้จริง ๆ ค่ะ
เอาละค่ะ น้องอ๋อมน้องไอซ์ได้ดูป้าพิมพ์ทาทั้งสองสีเรียบร้อยแล้วนะคะ
รู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ ชอบแท่งไหนสีไหนเป็นพิเศษหรือเปล่าคะ หรือว่าชอบเคสไหนนะคะ
ก็ลองไปเลือกกันดูได้นะคะ เดี๋ยวป้าพิมพ์จะคอยติดตามดูนะคะ ว่าน้องๆติดเรทให้กับสีไหน
แล้วในวันวาเลนไทน์เนี่ยทาสีไหนกันไปบ้างค่ะ
เป็นไงล่ะเห็นไหมมันง่ายเปลี่ยนง่ายมากเลย
ถึงอันนี้มันก็หวานอมเปรี้ยวแล้วก็เปลี่ยน character ได้แต่ไม่เคยเห็นลิปสติกเปลี่ยนเคสได้นะ
นี่ไงพี่กาวเปลี่ยนแบบว่าพิมพ์เลยง่ายได้แค่นี้ก็ เสร็จแหละ โอ้
เพราะจริงแล้วเดี๋ยวนี้ผู้หญิงนอกจากที่เราจะใช้เพราะคุณสมบัติของมันแล้วเนี่ยนะ
เรายังใช้เพราะแพคเกจจิ้งเนอะ
เขาเสียเงินกับแพ็คเกจจิ้งเยอะมาก
พี่กาวเวลาเลือกซื้อของก็เลือกซื้อแพคเกจจิ้งด้วยนะ

เอาไงดีเราต้องมาถึงช่วงนี้กันแล้วอะคุณน้อง
ใช่ในช่วงติดเลส

มาแล้วมาถึงช่วงที่เราต้องติดเรทกันแล้วนะคะ
สำหรับตัวแรกที่เรามารีวิว

แล้วที่สำคัญชอบสีมัน

ในการที่จะเอาสีให้ดูธรรมชาติ
แต่ไม่ธรรมชาติมาก
แล้วเวลาทาไปแล้วมันติดทนนานด้วยเนาะ

จะซื้อไปแจกคนแล้วจะรู้สึกว่าตัวเองแบบดูดี

แล้วก็คือราคาถูกด้วยแล้วก็น่ารักขนาดนี้เนี่ย

หนึ่งสองสาม อันนี้แล้วกัน

เกิดมาไม่เคยคิดเลยว่าจะมีคนผลิตลิปสติกแบบเปลี่ยนเคสได้

คิวตี้มากๆเลยล่ะค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ที่โดนตาโดนใจสองแม่บ้านของเราเข้าอย่างจัง
จนต้องยกป้ายไฟเขียวจับไปให้เสียกันแบบยกคู่อีกแล้ว
แหม่ก็เก๋ไก่น่ารักน่าใช้สักขนาดเนี้ย
จะไม่โดนใจได้ยังไงจริงไหมล่ะคะ
แต่สำหรับวันนี้นะคะมีมาแจกอีกแล้ว

ใช่ ยี่สิบ เลยเข้าไปเล่นเกมกันนะร่วมสนุกกันนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ตามสัญญาพี่กาวนะคะ ขอยกทั้งหมดตรงนี้ให้กับคุณน้องเลย
เหรอ เอาคือทั้งหมดเนี่ยวันนี้พี่กาวไม่ต้องมาเล่นเกมแล้วคุณผู้ชมไม่ต้องมาเล่นเกมแข่งอะไรเลยจะยกทั้งหมดนี้ให้อาพิษ
ไม่ไม่ผู้ชายในฝันไงให้น้องให้น้องถามเลย

ใช่ให้น้อง ถาม ให้น้องถามเกี่ยวกับความที่แบบว่าเออจะปราบคนเจ้าชู้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย เคล็ดลับ ก็อยากเหมือนกันแหละ อยาก อยากนี่อยาก ให้น้อง ถาม ทำไมคะทำไมดูเหมือนพี่กาวไม่อยากคุยกับเขาเหรอคะ เฮ้ย นี่
เป็นผู้ชายในฝันของแบบบางคนนะ อ๋อเขาเป็นคน ที่เป็นผู้ชาย ปากนี่แบบ ไอ้ว่าใครที่อยู่ใกล้เขาแล้วถ้าเขาตั้งใจจีบใครเนี่ยอาจจะหลงเขา เฮ้ยแต่ว่าเขาเก่งนะเขามีความสามารถมี พรสวรรค์
คนแน่เลย ต้องติดเพราะเขาดูแบบ คารมแบบเออต้องไปคุยกับเขา ต้องติดแน่
ช่วงนี้เลยไหม ฮะ ถามดีไหม วิธีกำลาบผู้ชายเจ้าชู้ เนอะ ในช่วงผู้ชายในฝัน ถามต้องถาม อืมถามเลย